มาดูการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ากันหน่อยนะคะ
ทางสำนักอนามัยกรุงเทพหานครได้มีการจัดการในพื้นที่
แก้ไขปัญหาเรื่องของสุนัขจรจัด
ป้องกันเรื่องของโรคพิสุนักบ้าเพราะว่าจะมีการจัดงาน
วันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ
แพทย์หญิงวันธนีวัฒนารองปลัดกรุงเทพมหานคร เปิดเผยนะคะว่า
พิสุนักบ้าเป็นโรคสัตว์สู่คนที่มีความร้ายแรง
ที่ผ่านมาสถานการณ์โรคพิสุนักบ้าของประเทศไทยมีแนวโน้มลดลง
จากข้อมูลสถิติของสำนักระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขพบว่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนคนเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า
ทั้งประเทศมีจำนวนปีละ สามถึงหก คน
ในขณะที่กรุงเทพยังไม่พบรายงานผู้เสียชีวิต
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้
จนกระทั่งได้รับรายงานจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ
ว่าพบผู้ป่วยเพศชายอายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่ที่เขตบางนา
ติดเชื้อพิสุนักบ้าจากการถูกสุนัขกัดแล้วไม่ไปพบแพทย์
จนแสดงอาการและเสียชีวิตในที่สุดค่ะ ที่เราติดตามแม้ว่าดูเหมือนลดลงแต่โรคนี้เป็นแล้วเสียชีวิตทุกรายเพราะฉะนั้น จะไม่พบเคสที่เสียชีวิตนี้เลยได้จะดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสาเหตุที่มาทำให้เกิดปัญหาอันนี้
สัตว์เลี้ยงที่มีความเสี่ยงนั้น ไม่มีภูมิและได้รับเชื้อ
คุณผู้ชมคะมาดูสถิติข้อมูลตัวอย่างสัตว์
ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ
ที่ส่งตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าทางห้องปฏิบัติการ
มีแนวโน้มลดลงจาก เจ็ดสิบสอง ตัวในปี สองพันห้า
เหลือ ยี่สิบสอง ตัวในปี สองพัน
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบเพียง สิบสาม ตัว
โดยพบว่าสุนัขเป็นโรคพิษสุนัขบ้ามากที่สุด
ร้อยละ เก้าสิบหก รองลงมาเป็นแมวค่ะ ร้อยละ สี่
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครยังคงดำเนินการจับสุนัขจรจัด
ตามคำร้องเรียนของประชาชนอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งปีนี้กรุงเทพหานครเป็นเจ้าภาพค่ะคุณผู้ชม
ในการจัดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี สองพันห้า
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ที่ศูนย์ควบคุมสุนัขกรุงเทพมหานคร
เขตประเวศภายใต้แนวคิดร่วมใจไม่ทิ้งสัตว์ช่วยขจัดโรคพิษสุนัขบ้า
เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายของโรคพิษสุนัขบ้า
กระตุ้นและส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า
ประชาชนสามารถนำสุนัขนำแมวไปรับบริการต่างได้นะคะ
ภายในงานนี้ต้องบอกเลยว่าฟรีค่ะ